บ้านเราฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบ นัดเปิดฤดูกาล
เมื่อวานครับที่บางเกาะอารีน่าแข่งขันแบบปิดนะครับ
ไม่มีผู้ชมในสนามเตะสนามกลางที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับ
ในช่วงเล็กแรกก็เป็นว่ารองแชมป์เก่าชนบุรีครับ
สอนเชิงทีมน้องใหม่ราชพัฒน์เพชรบุรีชนะไป
ห้าศูนย์ได้ประตูจากพีรพัฒน์แก้ววิไลที่เพิ่งจะกลับมาจาก
ซาเนียโกฟุตซอลทีมในสเปนนาทีที่เจ็ดมูฮัมหมัดอุสมานบูซาครับ
ดาวยิงตัวใหม่นาทีสิบสองรณชัยจูวงศุกร์เหมาสองลูก
นาทียี่สิบเอ็ดแล้วก็ยี่สิบสี่ปิดท้ายด้วยกฤษฎาวงแก้วนาทีสามสิบ
ทำให้ฉลามพลังเพลิงนั้นประเดิมคว้าสามแต้มตามคาดครับ
ราชนาวีครับเอาชนะบางกอกซิตี้ห้าต่อสามแล้วก็ธรรมศาสตร์สแตเลียนนะครับ
เสมอกับเกษมบัณฑิตไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งโปรแกรมวันนี้ครับ